คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เราตามความคืบหน้าให้
กรณีนางเจี๊ยบที่มีศักดิ์เป็นพี่สะพ้ายเนี่ยนะคะรับเลี้ยงเด็กสองคน
ก็คือน้องโมเดลอายุสี่ขวบและน้องนาเดียอายุสองขวบ
แต่ปรากฏว่านางเจี๊ยบเนี่ยค่ะอ้างว่าปล่อยน้องเล่นกันเอง
ทำน้องนาเดียจมน้ำแล้วน้องเสียชีวิตแล้วก็ฝังร่างอำพรางศพ
เชื่อว่าคุณผู้ชมตามคดีนี้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะ
เราจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเด็กนะคะคุณแม่สุรินแอบเสมา
และคุณพ่ออำพลลือบางใหญ่ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยนะคะ
พร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับสวัสดี นะครับคุณคุณไอซ์คุณอำพล วันนี้มาที่กรุงเทพมาเรื่อง ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ผลชนะสูตรที่ออกมาเนี่ยคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างฮะ ก็ยัง
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับต้องอีกประมาณสามสิบวันนะครับสามสิบวัน
ถึงจะรู้ผลรายละเอียดครับ
ได้เจอตัวของคุณเจี๊ยบกันหรือยังฮะนางเจี๊ยบที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย

ตั้งแต่ที่ได้คุยวันนั้นที่เขาคุยกับคุณไอซ์เนี่ยณวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอเลยใช่ไหมฮะ

จนถึงเวลานี้นะคะคุณพ่อและคุณแม่ค่ะมีติดใจในประเด็นไหนตามคำรับสารภาพของนางเจี๊ยบบ้างคะ
ก็ ที่ไม่ยอมไปพาไปหาหมอนี่แหละครับ

ตอนนี้ยังติดใจตรงไหนบ้างครับคุณไอซ์
เหมือนกันนะคะที่เอาศพไปฝังด้วยทำไมไม่พาลูกไปหาหมออะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะตามที่นางเจี๊ยบรับสารภาพเอาไว้ว่าพอกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ย
เห็นว่าน้องนาเดียเนี่ยจมน้ำแล้วก็ช่วยน้องขึ้นมาพยายามจะปั๊มหัวใจ
และเชื่อว่าน้องยังไม่เสียชีวิตพาน้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วพาดื่มนมเข้านอน
หลับไปคืนนึงแล้วตื่นมาคืออ้าวน้องเสียชีวิต
จริงแล้วคุณพ่อคุณแม่ติดใจในช่วงเวลาตรงนี้ไหมคะ
ว่าจริงแล้วน้องนาเดียเสียชีวิตตั้งแต่ตอนไหน
นี่ขออนุญาตถามนะคะอาจจะสะเทือนจิตใจนะคะ

ไม่น่าจะฟื้นนะคะหนูคิดว่าเขาไม่น่าจะฟื้นหรอก

ใช่ค่ะ มันจะมีมูลเหตุอะไรที่เรารู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราครับคุณไอซ์
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำแบบนี้คืออะไรยังไงเพื่ออะไร
หนูก็ยังงงอยู่เหมือนกัน หนูหาคำตอบไม่ได้เลยตอนนี้ค่ะ
วันนี้ที่นั่งกันอยู่นี่คืออยู่ที่วัดใช่ไหมครับรับศพของน้องนาเดียมาแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีสวดมนต์เย็นเนี่ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะขออนุญาตสอบถามแบบนี้ค่ะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างไหมได้คุยได้คุยกับลูกสาวไหมคะ
น้องพอจะเล่าให้ข้อมูลอะไรได้บ้างไหมคะ
เมื่อคืนหนูแกล้งถามเขาว่าน้องน้องเป็นอะไรจมน้ำ
เขาก็บอกว่าเขาเล่นน้ำอยู่แล้วแม่เจี๊ยบไปอาบน้ำค่ะ

แล้วเขาบอกว่าเห็นน้องน้องของพี่สะพ้ายอะค่ะมามาอุ้มน้องออกจากจากรองนั้นนะคะรองน้ำที่น้องจมอะค่ะ
น้องของพี่สะพ้ายเหรอ นี่ ค่ะ

ตามที่ตามที่ลูกสาวคนโตของคุณไอซ์บอกนะ
ว่ามีน้องของเจี๊ยบเนี่ยเขามาอุ้มนาเดียไปอีกทีหนึ่งตอนที่จมน้ำอย่างนี้เหรอฮะ ค่ะอุ้มนาเดียออกจากรองน้ำนั่นนะคะเขาจมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบช่วยน้องออกมา ค่ะ โมเดลก็พูดแบบนี้ค่ะ อันนี้ถ้าตามที่น้องโมเดลเขา

แล้วหนูก็ถามไปอีกว่าครับแล้วหนูก็ถามไปอีกว่า
แล้วยังไงต่อลูกเขาก็บอกเอาน้องไปทาแป้งใส่แพมเพิร์สใส่เสื้อผ้าแล้วน้องก็นอน

คุณไอซ์ ได้คุยกับ น้องนาเดียเนี่ยลูกสาวเนี่ยครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่ฮะ
ก่อนที่จะทราบข่าวว่าหายตัวไปเมื่อสิบห้ามิถุนายน
วันที่สิบห้าตอนเช้าตอนสิบเอ็ดโมงค่ะ
ล่าสุดที่หนูได้คุยกับลูกสาวคนเล็ก
ทางวีดีโอคอร์หรือว่าโทรศัพท์หรือว่ายังไง
โทรศัพท์ธรรมดาค่ะแต่มันมีบันทึกเสียงไงคะ
ปกติน้องนาเดียสองขวบก็สามารถจะถามได้แล้วคุยได้แล้ว
ใช่ค่ะเขาก็พูดได้กำลังพูดเก่งอะค่ะ
วันนั้นคุยกันว่ายังไงบ้างฮะเท่าที่จำได้
เขาก็ถามเขาก็ถามเขาเรียกหนูเขาจะเรียกอายอะไรอย่างนี้

หนูก็ถามว่าทำอะไรอยู่ลูกกินหนมเขาบอกอย่างนี้
เขากำลังเหมือนกำลังจะหัดพูดนะคะ อืมค่ะ
วัยก็กำลังน่ารักน่าเอ็นดูจริงคุณแม่
ทีนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วคุณแม่กับคุณพ่อได้คุยกับลูกสาวของนางเจี๊ยบคนก่อเหตุไหมคะก็โตแล้ว
สิบสอง สิบสาม น่าจะพอให้ข้อมูลได้ว่าเอ๊ะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

วันนี้ตำรวจพาผู้ต้องหาไป ชี้จุดไปทำแผนแล้ว
ไปชี้จุดต่างในวันเกิดเหตุตามจุดต่างเนี่ย
แล้วก็พาไปคุมตัวดำเนินคดีสอบสวนอะไรกันต่อเนี่ย
ถ้าผู้ต้องหาเขาจะมาขอเข้ามาศพอะไรก็แล้วแต่
หรือว่าเขาจะขออโหสิกรรมเนี่ยในหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือคุณไอซ์กับคุณโยนะขณะนี้เนี่ย
คิดว่าอโหสิกรรมหรือเปล่าหรือว่ายังติดใจอะไรยังไงอยู่
ต้องรอผลผลออกมาค่ะหนูก็ ตอนนี้หนูยังคุยอะไรไม่ได้หรอก
หนูแค่สงสารลูกแค่นั้นแหละค่ะ

ซึ่งก็ต้องรอผลก็คือประมาณสามสิบวันที่เจ้าหน้าที่บอก
ผลพิสูจน์อย่างละเอียดจะออกมาว่าตกลงแล้ว

แต่ยังถามว่ายกโทษให้หรืออโหสิกรรมหนูก็ยังพูดไม่ได้หรอก ครับ

คุณพ่อคุณแม่ค่ะสอบถามนิดนึงว่าเอ๊ะนางเจี๊ยบเนี่ย
เขาเป็นคนนิสัยใจคอเป็นยังไงคะ
เพราะว่ามันมีประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าตอนที่หลังเกิดเหตุเนี่ย
เจี๊ยบเลือกที่จะโทรศัพท์ไปหาในตีที่เป็นหมอดูร่างทรง
แทนที่จะพาน้องไปโรงพยาบาลแทนที่จะโทรศัพท์หาคุณแม่
หลายคนสงสัยประเด็นตรงนี้ว่าเอ๊ะจริงแล้ว
เจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นคนยังไงกันแน่คะคุณแม่คะ
อันนี้อันนี้เห็นพี่ติเขาบอกว่าน่าจะเขาน่าจะเขาบอกเขากลัวเขาไม่กล้ามาบอกหนู
เขาโทรเขาโทรหาคนชื่อตีได้ได้แค่คนเดียวค่ะอันนั้นล่าสุดคือเขาคุยกับพี่ตีนั่นแหละ
คุณแม่คุณพ่อถ้ามีอะไรพูดกับผู้ต้องหาได้เนี่ย
คือนางเจี๊ยบได้เนี่ยณขณะนี้อยากจะพูดอะไรด้วย

ก็อยากให้เขาพูดความจริงออกมาครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ค่ะ แล้วหลังจากนี้ไปคุณพ่อกับคุณแม่ก็คือจะดูแลน้องโมเดลลูกสาวคนโตเองเลยใช่ไหมคะ
ไม่ฝากใครลงใครเลี้ยงแล้ว ใช่ค่ะ ของปวีนา ค่ะ
ก็จะมาอยู่กับคุณแม่ที่กรุงเทพใช่ไหมฮะน้องโมเดล

ต้องสูญเสียลูกจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ด้วย

และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ ขอบคุณที่พูดคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณนะครับที่ได้คุยความคืบหน้าเรื่องคดีกันขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีการทำแผนในวันนี้ของผู้ต้องหาเนี่ยเดี๋ยวเรามีให้ติดตามแน่นอน ใช่ค่ะ
รวมทั้งน้องสาวของนางเจี๊ยบที่เมื่อสักครู่นี้คุณแม่เล่าให้ฟัง บอกว่าเออลูกสาวคนโตเล่าว่าเออวันนั้นมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
วันนี้เราได้สัมภาษณ์ นะ ผู้สื่อข่าวเราไปตามเจอตัวมาด้วยเดี๋ยวท่านรอติดตามกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ ค่ะ